เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีครับคุณผู้ชมครับมาไล่เรียงข่าวใหญ่ๆกันต่อนะครับ
ค่ะดูพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้เป็นกรอบเล็กนะคะ
จัดทำบุญวันเกิดโอครบ สี่สิบเก้า ปีนะคะ
ซึ่งพูดถึงวันนี้ถือว่าเป็นงานสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
แล้วก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชม สิบเจ็ด กันยายนตรงกับวันเกิดของคุณโอวรุฒครบ สี่ สิบเก้า ปีด้วยใช่ครับ
ซึ่งทั้งญาติญาติแล้วก็เพื่อนสนิทเนี่ยนะคะก็เตรียมที่จะทำพิธี
ส่วนหลังจากนี้จะมีการนำศพเก็บไว้หนึ่งร้อยวัน
แล้วก็จะมีการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป
ทีนี้ทางเพื่อนสนิทอย่างพี่นีโน่เขาก็มีการเดินทางไปดูวัดวัดพระนอนขอนตาล
ที่จะเก็บศพคุณโอวรุธเอาไว้๑๐๐วัน

ทีนี้ครูบาขาวทักนะว่าพี่โอวรุษตามมา
ทักคุณนีโน่คุณโอวรุธตามอยู่นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพกันก่อนนะคะ

ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าจัดเป็นคืนที่หกนะคะ
ก็มีเพื่อนนักแสดงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
มีคุณแซมยุรนันพมรมนตรีนะคะ
คุณยิ่งยงยอดบัวงามคุณเหมียวปวัณรัฐ
คุณตั้มสมประสงค์ คุณปิงปองสแกวัน
แล้วก็ศิลปินล้านนาอย่างคุณสุนทรีเวชานนท์นะคะ
โดยวันนี้ค่ะจะเป็นวันสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของคุณโอวรุธ

เตรียมที่จะนำเค้กวันเกิดมาทำพิธีให้กับคุณโอที่หน้าโรงศพ
แล้วก็จะมีการถวายพระทหารเพลพระสงฆ์เก้ารูป
เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโอวรุษนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นตอนค่ำก็จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรม

ส่วนเช้าวันพรุ่งนี้จะมีพิธีบรรจุ
แล้วก็ย้ายร่างของคุณโอวรุธเนี่ยไปไว้ที่วัดพระนอนขอนตาล
ชื่อเต็มของวัดนี้คือวัดลัทธิวัน
อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ถือว่าเป็นวัดที่ชาวบ้านศรัทธานะคะ
เพราะว่าวัดนี้ชาวบ้านก็จะมาทำพิธีสะดอกเคราะห์เป็นจำนวนมาก
ในวัดนี้ก็กว้างขวางประดับตกแต่งอะไรอย่างสวยงาม
แล้วก็บอกว่าเป็นเมนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ก็จะเก็บไว้เก็บศพของคุณโอไว้
เขาเรียกว่าพิธีปิดศพนะไว้หนึ่งร้อยวันเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ย
พี่นีโน่แล้วก็คุณปิงปองสแก่วันคุณบดินดุ๊ก
ก็เดินทางมาที่วัดพระนอนขอนตาน

สถานที่สำหรับบรรจุร่างของคุณโอวรุธเอาไว้ หนึ่งร้อย วัน
คุณนิโน่บอกนะสถานที่นี้เหมาะสมมาก
แล้วก็คืนก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจ
ก็จะมีการนำลิเกของคุณชายามิดชัย
เพราะว่าลิเกคณะนี้คุณโอวรุษชอบมาก
จะมาให้แสดงในวัดมาเล่นในวัดก่อน
แล้วนอกจากนี้ค่ะพี่นีโน่เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
บอกว่าช่วงหนึ่งที่พระครูบาขาว
ไปพบกับพระครูบัณฑิตธรรมาพรหรือว่าครูบาขาวซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะฮะ
เพื่อจะปรึกษาเรื่องของการเก็บศพคุณโอวรุธไว้๑๐๐วัน
แล้วก็รอทำพิธีชาปนกิจศพ
หรือว่าขอพระราชทานเพลิงศพที่เมนของวัดแห่งนี้
แต่ว่าเจ้าอาวาสหรือว่าพระครูบาขาวท่านทักคุณนีโน่
ทักบอกว่าเนี่ยโอวรุษตามมาอยู่ใกล้ๆด้วย
โอ้โหพอพี่นีโน่ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะพี่นีโน่ก็ขนลุกเลย
แต่ว่าทักแบบนี้บอกว่าที่เดินตามมาเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
ดูท่าทีของโอวรุษจะมีความรักความผูกพันกับนีโน่มาก

เดี๋ยวไปฟังพี่นีโน่เล่าเองกับปากเลยนะคะครับ

พอท่านพูดแล้วก็บอกว่าตอนนั่งคุย

เพราะท่านลงมาจากรถท่านมาจากสารพี
ผมก็กราบท่านท่านบอกโอ้ ขนลุก
แล้วท่านก็พูดแค่นี้แล้วท่านก็เดินไป
พอเรามาอยู่ตรงนี้เรามาเห็นตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
คือโอดนใจนะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากอยู่ที่ไหนอยากไปที่ไหน
อยากอยู่ไงดนใจนะเว้ยอะไรอย่างนี้

เนี่ยแหละค่ะพี่นีโน่ก็บอกบอกว่าเชื่อว่าโอเนี่ยจะต้องชอบวัดแห่งนี้แน่
ครูบาขาวก็มีการจัดโรงเย็นสีทองเอาไว้สำหรับใส่ร่างคุณโอวรุธเป็นศพแรกเลยนะคะ
แล้วก็ที่สาราคือเตรียมเอาไว้พร้อมเลย
เป็นสาราขนาดใหญ่สามารถรองรับได้ถึงห้าร้อยคน
แล้วก็แฟนคลับถ้าเกิดว่าจะมาเยี่ยมมาเคารพศพ
ก็มาได้อย่างสะดวกเพราะว่าที่นี่
ถือว่าเป็นเมนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่เลยล่ะค่ะ
ทีนี้พี่นีโน่ก็ยังบอกถึงเรื่องของเงินบริจาค
ช่วยงานศพของคุณโอวรุธแล้วก็ครอบครัววรธรรมด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้สามารถที่จะบริจาคผ่านบัญชีของทางพี่นีโน่ไว้ก่อน
แล้วก็มีการลงเลขที่บัญชีลงในไอจีของพี่นีโน่เอาไว้
แล้วก็ยอดบริจาคตอนนี้ค่ะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งล้านบาทแล้ว
แล้วต่อไปหลังจากที่สวดศพเรียบร้อยแล้ว
ก็จะเปิดบัญชีทางวัดให้ร่วมบริจาค
เพราะว่านอกจากจะได้ช่วยงานศพของคุณโอแล้วเนี่ย
ยังช่วยได้อีกนะได้ร่วมทำบุญสร้างอาคารโรงพยาบาลแม่ริม
ที่ทางเจ้าอาวาสครูบาขาวดำเนินการก่อสร้างด้วย
แล้วก็เป็นการช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งภาคเหนือ

เนี่ยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคุณ เราก็ไปทำข่าวไปติดตามเรื่องนี้
มันก็มีรายงานเรื่องตัวเลข
เขาก็บอกว่ามาจากเลขของสายรัดข้อมือคนไข้
ระหว่างที่พี่โอรักษาตัว
หนึ่งสี่เก้า หมายเลขนี้นะฮะ
ใช่ค่ะญาติญาติแล้วก็กลุ่มเพื่อนบางส่วน
เขาก็ซื้อแล้วก็ถูกรางวัลกัน